เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมแฟนคลับได้เห็นภาพสุดประทับใจนะคะ
ระหว่างคุณโบแวนด้ากับน้องออโต้ด้วยค่ะ
สร้างความฮือฮาไม่ใช่น้อยนะหลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นภาพของแม่
คุณโบแวนด้านี่แหละค่ะกับลูกชายคนโตน้องออโต้พี่ชายต่างพ่อของน้องมะลิ
ในโมเมนต์น่ารักผ่านทางอินสตราแกรมของเด็กชายเป็นครั้งแรกค่ะ
พร้อมกับข้อความบรรยายภาพสุดประทับใจ
บอกว่าขอบคุณที่รักและดูแลผมครับแม่รักแม่นะครับ
ซึ่งก็ได้เห็นถึงความรักความใกล้ชิดผูกพันของสองคนแม่ลูก
แต่ว่าที่ทำเอาชาวเน็ตแล้วก็บรรดาแฟนคลับเป็นปลื้มไปตามๆกัน
ก็เห็นจะเป็นความสุภาพบุรุษของน้องออโต้นี่แหละค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูย้อนกลับไปเขามีอยู่ประมาณห้าภาพเนี่ยคุณผู้ชม
ภาพที่เป็นภาพน้องมะลินะคะประมาณเจ็ดวีคอาโกมาแล้วก็หลายสัปดาห์แล้ว
ก็เป็นช่วงที่คุณปอทฤษฎีได้เสียชีวิตเพียงหนึ่งวันนะคะ
น้องออโต้เนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปน้องสาวน้องมะลินี่แหละ
ประโยคสุดซึ้งด้วยมีแคปชั่นนะคะบอกว่า
มะลิพี่โต้จะดูแลมะลิแทนพ่อปอเอง
พ่อปอไม่ต้องห่วงนะครับพี่โต้สัญญาค่ะ
พี่ชายที่แสนดีคนนี้เขาหลายคนให้คำนิยามกันไปแล้วนะคะ
ยอดกดติดตามตอนนี้คุณผู้ชม สองหมื่นแปดพัน กว่าๆนะคะ
แล้วก็ยอดเนี่ยเพิ่งเช็คเมื่อเช้ายอดขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเปิดตัวครั้งแรกปุ๊บฮอตไม่เบาเลยทีเดียวนะ
เพราะความรักในครอบครัวเนอะเป็นพี่ชายที่แสนดี
แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาจะดูแลน้องมะลิเนี่ยค่ะ

ตอนนี้มีเป็นเพจแฟนคลับน้องออโต้เกิดขึ้นแล้วนะคะ

ว่าจะมีการอัพภาพอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ
ก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม

แล้วก็เชื่อว่าเด็กสองคนนี้จะเป็นเด็กที่โตไป
แล้วก็เป็นคนคุณภาพของสังคมนั่นเองค่ะ